อย่างหนึ่งที่หลายคนกลัวแหละ
แต่ก็เชื่อว่าถ้ามันมาแล้วเนี่ยน่าจะให้โชค

เขาเชื่อว่าเวลาที่มันมาทำรังที่บ้านใคร
แล้วจะให้โชคให้ความเป็นสิริมงคล

ใช่ไหมคะคุณก็รู้สึกอย่างนั้น

แต่ว่าพึ่งนะมันไม่ได้ทำรังที่บ้านคน
ที่ต้นไม้ใหญ่อย่างเดียวเท่านั้นแล้ว

เรารวบรวมมาให้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โลกของพึ่ง
ใครล่ะครับจะคิดว่านอกจากต้นไม้แล้ว
พึ่งเนี่ยสามารถทำรังที่อื่นได้อีกด้วยนะ
เหล่าพึ่งจะพากันทำรังที่ไหนบ้างนั้น

เริ่มกันที่พึ่งทำรังในตู้เสื้อผ้า

ไปกันที่บ้านเลขที่สามซอยเพียรเหรียญรักษา
ตำบลหล่มศักดิ์อำเภอลมศักดิ์จังหวัดเพชรชบูรณ์
ซึ่งเป็นบ้านของคุณพงศักดิ์แถวป่าอายุสามสิบเจ็ดปี
บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านไม้โบราณ
ที่พ่อแม่สร้างมานานกว่าห้าสิบปี
คุณพงศักดิ์เล่าว่าช่วงเช้ามืดวันหนึ่ง
ได้เกิดฝนตกและมีฟ้าผ่าใกล้ใกล้บ้านเสียงดังลั่นเปรี้ยง
พอตกช่วงบ่ายได้มีฝูงพึ่งหลวง
บินมาเกาะตู้และทำรัง
ที่ตู้เสื้อผ้าของแม่ที่เสียชีวิตไปนานแล้ว
เหล่าบรรดานักเสี่ยงโชครู้ข่าว
ก็พากันมาขอชมตู้เสื้อผ้าและพึ่งฝูงนี้

รวมทั้งเวลาที่พึ่งบินมาเกาะ
เพื่อนำมาเสี่ยงโชคตามความเชื่อต่อไป
ไม่ห่วงเจ้าของบ้านกันหน่อยเหรอ
ต่อกันที่พึ่งทำรังที่เรือสกูตเตอร์

เป็นภาพที่ถ่ายจากมือถือของคุณจุธา
จิตสุภาพอายุสี่สิบสองปี
เจ้าของเรือบานาน่าโบ๊ทริมหาดบางแสน
ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ชาวบ้านที่พบเห็นต่างพากันฮือหา
และแปลกใจที่เห็นฝูงพึ่งบินมาเกาะที่เรือ

ช่วงนั้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมาติดต่อจะแล่นเรือบานาน่าโบ๊ท
แต่ว่าเรือน้ำมันไม่พอ
จึงเดินไปเอาน้ำมันที่อยู่บนหาด
เพื่อที่จะนำมาเติมใส่เรือสกูตเตอร์
แล้วจะได้พานักท่องเที่ยวไปเล่นบานาน่าโบ๊ท
แต่พอไปถึงก็ต้องตกใจ
เพราะมีฝูงพึ่งเนี่ยเกาะเต็มเรือไปหมด

โดยเฉพาะบริเวณหน้าเรือ
ตนเนี่ยพยายามจะไล่ฝูงพึ่งไป

แต่กลับโดนพึ่งต่อยไปสองตัว
เลยคิดว่าพึ่งเนี่ยจะมาให้โชค
ตนจึงได้ไหว้แม่ย่านางเรือ

หากมาให้โชคก็ขอให้จากไปกันด้วยดี

จากนั้นไม่นานฝูงพึ่งก็บินจากไป
ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

พึ่งนี่ยังทำรังที่แฮนด์รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะ

นี่แหละครับคุณผู้ชมแปลกไหมล่ะ
ฝูงพึ่งบินมาจากไหนไม่รู้
มาทำรังกันบนแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์เฉยเลยล่ะครับ

แจกโชคให้กับชาวเน็ตเพราะเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่าย
และน่าจะเป็นลางดีให้โชคแก่ผู้ที่พบเห็นนั่นเองล่ะครับ
ปิดท้ายเรื่องพึ่งทำรังแปลกกันที่หลังคารถพยาบาลกู้ชีพ
แม่วีวอวีวอ
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่สิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากคุณยุทธศักดิ์คำปัญญาอายุสี่สิบเอ็ดปี
กรรมการหัวหน้ากู้ภัยสมาคมร่วมใจกู้ภัยเมืองเลย
ว่ามีฝูงพึ่งนับหมื่นตัวบินมาทำรังที่หลังคารถพยาบาลกู้ชีพ
ที่จอดอยู่หน้ามูลนิธิแม่
ผู้สื่อข่าวเนี่ยจึงเดินทางไปพิสูจน์เมื่อไปถึง
พบรถตู้พยาบาลกู้ชีพของมูลนิธิจอดอยู่เป็นรถตู้ยี่ห้อโตโยต้าสีขาว
ทะเบียนบ่อใบไม้หล่อลิงแปดเจ็ดสี่ห้าลบบุรี
ที่หลังคารถด้านท้ายเนี่ยพบพึ่งจำนวนนับหมื่นตัว
บินมาเกาะทำรังขนาดใหญ่จนดำไปหมด
งานนี้เนี่ยเมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันมาขอดู
และนำเลขทะเบียนรถไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อเลยล่ะครับ